มาดูอีกหนึ่งคดีซึ่งมีความคืบหน้า

กรณีที่แรงงานพม่าสี่คน
ใช้อาวุธมีดจ้วงแทงน้องแอปเปิ้ล

จนกระทั่งน้องเสียชีวิตคาที่
วันนี้ที่สุดแล้วสารก็มีคำพิพากษาออกมาแล้วค่ะ
โดยสารพิพากษาจำคุกสี่ผู้ต้องหาที่ร่วมกัน
ใช้อาวุธมีดแทงน้องแอปเปิ้ล
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในขณะนั้น
ที่สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
คือน้องตั้งใจเดินทางไปหาเพื่อน
ลักษณะคือก็ทางก็เปลี่ยวนะ
แล้วก็มองซ้ายมองขวาจนกระทั่งไปเจอกลุ่มวัยรุ่น
เป็นแรงงานพม่าสี่คน
คนนี้ก็ไปแซวน้องน้องก็ด่าทอที่สุดแล้ว
เกิดบันดาลโทษะก็เลยใช้อาวุธมีดไปแจ้ง
จ้วงแทงน้องสิบเจ็ดแผล
จนกระทั่งน้องเสียชีวิตคาที่
วันนี้สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระนอง
ก็เลยมีคำพิพากษาจำคุกสี่ปีค่ะ

นายโมซิลอ่าวอายุสิบเก้าปี

เป็นคนที่ลงมือใช้มีดแทงน้องแอปเปิ้ลสิบเจ็ดแผล

พร้อมกับให้นายโม่ซิลอ่าว
ชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งให้กับครอบครัวของน้องแอปเปิ้ล
เป็นเงิน แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ตัดสินจำคุกสองปี
นายจอโซวินอายุสิบแปดปี
เป็นผู้ต้องหาอีกคนที่ก่อเหตุแล้วก็ไปร่วมมือ
รวมถึงให้ชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งเป็นเงินจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่น บาท

อันนี้ในส่วนของผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนสองคน
ส่วนอีกสองคนไม่ได้เป็นเยาวชนแล้ว
เพราะฉะนั้นศาลจังหวัดระนองก็เลยมีคำพิพากษาจำคุก
นายเมาเส้นอายุ ยี่สิบ ปี และนายซอนเลอายุ ยี่สิบห้า ปี คนละ หก ปีค่ะ
ข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พร้อมให้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งเป็นเงินจำนวน ขออภัยค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
แต่ว่านายเมาเซ่นผู้ร่วมก่อเหตุคนที่สี่
ซึ่งเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนสารพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่หลาบจำนะ
เพราะฉะนั้นแล้วสารก็เลยเพิ่มโทษจำคุกอีกสองปี
รวมเป็นต้องโทษจำคุกคือ แปด ปีด้วยกัน
ย้อนนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับคดีสะเทือนขวัญที่มันเกิดขึ้น
เกิดขึ้น ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อย
แอปเปิ้ลเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีนักเรียนชั้นมหก
ก็เดินไปหาเพื่อนในซอยเป็นซอยทางเข้าสำนักสงฆ์สะพานปลา
หมู่ห้าตะบนบางริ้นอำเภอเมืองระยองระนองนะฮะ
แต่ว่าระหว่างทางอย่างที่บอกไปคือ
เขาถูกคนร้ายใช้มีดแทงถึงสิบเจ็ดแผลเสียชีวิตคาที่
จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดพบผู้ต้องหาสี่คนอาศัยอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
โดยจากการสอบสวนสอบถามนายซอเลแล้วก็นายโมซินอาว
รับสารภาพว่าลงมือสังหารน้องแอปเปิ้ลจริง
เนื่องจากว่าตนเนี่ยไปแซวน้องนะแซวตามน้องที่เดินไปเนี่ย
และถูกผู้ตายเนี่ยด่ากลับก็เลยโกรธแค้นก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะครับ
ทีนี้เนี่ยนะคะก็ไปสอบถามญาติของผู้ตาย
ก็คือนางสาวอรพันธ์สัมเภาทอง
ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่สารมีคำพิพากษาออกมาแล้ว
พี่สาวของน้องแอปเปิ้ลก็คือนางสาวอรพันธ์นี่แหละบอกว่า
พอใจในคำตัดสินของศาลส่วนการชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่ง
อันนี้บอกตรงนะว่าไม่ได้คาดหวังจากผู้ต้องหาทั้งสี่คน
หลังจากนี้เตรียมที่จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องสาว
ส่วนนางขินโซวินเป็นแม่ของนายโจโซวิน
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่า
หลังจากถูกจับกลุ่มจนถึงวันที่ศาลมีคำพิพากษา
ลูกชายถูกจำคุกมาแล้วสองปี
ซึ่งตนเองก็ยังเชื่อในความบริสุทธิ์ของลูกชาย
และจะต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของลูกต่อไป
รัศดามนูรัศดากรรมการสิทธิมนุษยชน
สภาธนายความในฐานะทนายความของจำเลยทั้งสี่คนบอกว่า
วันนี้เคารพในคำตัดสินของศาล
แต่ก็ไม่เห็นด้วยในหลายประเด็น
ทั้งเรื่องของบาดแผลที่ไม่ตรงกับลักษณะมีด
รวมถึงก็มีอีกหลายประเด็นที่ไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพิจารณาด้วย

รับสารภาพเพราะโดนทำร้ายซึ่งมีร่องรอยที่บริเวณลำคอ
รวมไปถึงการที่พยานคนหนึ่งที่พบเห็นจำเลย
คนหนึ่งที่แพร่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
โดยจะมีการยื่นอุทธรณ์ต่อสารอีกครั้งค่ะ
สุดท้ายคนที่เสียใจคือครอบครัวของทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายที่เป็นผู้กระทำและฝ่ายผู้ถูกกระทำ
ก็คือคุณพ่อคุณแม่เสียใจที่สุดเลย
ลูกก็ต้องติดคุกอีกคนนึงลูกก็ต้องเสียชีวิตไปนะครับ